เห็นแล้วหิว ผมว่าไปกินข้าวแกงที่ราคาไม่แพงกันดีกว่า ที่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่สิบบาท หิวสิ ดีค่ะ
อิ่มเลย
นี่ ที่นี่หลายสิ่งหลายอย่างเลยครับหลายกับข้าวเลยนะจะบอกให้
เป็นอาหารที่นายสมใจพวงพันธ์ผู้ประกอบร้านเพชรหมูกระทะมาทำการปันสุกนะ
ให้กับประชาชนที่เรียกได้ว่าเจอกับวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
คือเขาเปิดร้านขายข้าวแกงบุฟเฟ่ฮะเขาบอกว่าหนึ่งคนสามารถเลือกรับประทานกี่อย่างก็ได้
จะเดินตักเดินกินอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้เว้นระยะห่างกันนะ
แต่ราคาล่ะมันแพงไหมล่ะ เขาคิดแค่สิบบาท เท่าไหร่
ส่วนลูกค้าที่ไม่สะดวกรับประทานที่ร้านก็สามารถ
หรือใครจะไปร้านนี้ผมแนะนำให้เตรียมตัวเอาปิ่นโตไปด้วย
จะได้ตักอาหารใส่ปินโตกลับไปรับประทานกันเอง
ซึ่งร้านข้าวแกงบุฟเฟ่จะเปิดให้บริการสัปดาห์ละสองวัน
คือวันอังคารและวันพระราชสบดีของทุกสัปดาห์

เขาจะเปิดตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงเช้า

เขาบอกลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนทำงานทั่วไปนั่นแหละ
เลือกใช้ช่วงเช้าแบบนี้แวะมาทานข้าวแกงกันก่อน
เป็นอาหารเช้าแบบเร่งด่วน
เรียกได้ว่าข้าวแกงบุฟเฟ่เป็นร้านข้าวแกงที่ตอบโจทย์จริง
ทั้งอิ่มทั้งประหยัดแถมประหยัดเวลานะครับ
อิ่มได้เพียงแค่ราคาสิบบาทเท่านั้นก็ไปกันได้นะครับ
ที่ครัวนาซายโต๊ะจีนแอนด์เพชรหมูกระทะ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ลืมนะผมย้ำวันย้ำวันนะ
ก็คือวันอังคารและวันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์นะครับ

อิ่มละสิบบาทเท่านั้นเอง สุดยอด
อยากทานข้าวไข่พะโล้ น่ากินหมดเลยทุกเมนู หิวเหมือนกันเนาะ